คนนี้พี่มดดำน่าจะชอบมาก น้อง ซันประชากรนี่ สเปค พี่นี่เขาชัดเจนนะ เขาบอกเลยว่าเขาชอบต้นหอมมากนะคะ ชอบหิว มาก เออ เป็นผู้ชายที่ฉันหิวมากซันซัน เออทำไม หิว โอ้ยตายตายต
ชอบพี่ต้นหอม พี่ต้นหอมชอบ ทำไม เฮ้ยพูดอย่างนี้นะ โอ้ย ซันพูดอย่างนี้จะตายเลยเสร็จเลย โอ้ยต้องเอาจริงนะทำไมเสร็จอะคะ ไม่แต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าจีบ โอ้ย แอบหวั่นไหวรอให้อีก
อีกฝ่ายเนี่ยให้สัญญาณเขาถึงจะลุย ทำไมคนถึงผู้ชายถึงชอบอีหอม เขาหยอกกันไปหยอกกันมา หนูเห็นกับตารถคันนี้ค่ะรถคันนี้ค่ะ ก็รถ อีหอม ทำไม ทำไมอะทำไมอะ
นี้คุณซันประชากรขับค่ะเอ้า ซันประชาเขาเป็นข่าวคู่จิ้นกันไงเขาไปออกรายการเขามีหอมแก้มพี่ต้นหอมออกรายการ คู่จิ้นกับน้องต่อพี่เมย์ยกรถให้น้องต่อเหรอ เออ เออก็ไม่น่าใช่ว่ะพี่ ต่อธนภพ น้องต่อธนภพหนูเล่นละครกับเขาเออก็ เป็นข่าวกับใครนะ ต่อฮอร์โมน คู่จิ้นกันพี่เมย์ยกรถให้ไหมล่ะ

อยู่แล้วน้องเอ้ยสัน น้องเอ้ยสบาย วิ่งกระจุยเลย เอ๊ะทำไมไม่คิดว่าต้นหอมเขา
ไหนอะสงวนตัวบ้างเหรอคะคุณนายม้า